ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชมีพลเมืองดี
ไปพบศพผู้ชายอายุสักประมาณสี่สิบแปดปี
ลอยอยู่ในคลองคือลักษณะนี้ขึ้นอืดแล้ว
ตอนไปพบเนี่ยก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจตำรวจโรงพักเมืองนครศรีธรรมราชนะคะ
ตำรวจลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วก็เอาศพขึ้นมาจากน้ำ
ไปตรวจสอบไปตรวจสอบมาปรากฏว่าประวัติของผู้ชายคนนี้ที่ถูกฆ่าตายเนี่ยนะคะ
เคยมีประวัติผัวพันกับคดียาเสพติดแล้วก็เพิ่งพ้นโทษ
ก็คือเพิ่งพ้นคุกมาแล้วสุดท้ายมาโดนฆ่าตาย
เขามีฉายาด้วยฉายาของเขาก็คือน้อยสถานีรถไฟซอยสิบสอง
จุดเกิดเหตุก็คือคลองท่าวังตำบลท่าวังเขตเทศบาลนครศรีธรรมราชนะคะ
ลักษณะของศพเนี่ยก็คือสวมเสื้อยืดคอกลมสีดำกางเกงยีนขาสั้นสีดำ
ลอยคว่ำหน้าอยู่ในลำคลองใต้สะพานข้างวัดศรีทวี
สภาพศพเนี่ยคุณผู้ชมถูกเหล็กขูดชาร์ปแทงตามลำตัวหลายแผล
ที่ศีรษะถูกของมีคมฟันเป็นบาดแผลชะกันหนึ่งแผล
คาดว่าผู้ตายเสียชีวิตมาแล้วสักประมาณ สองถึงสาม วัน
ตรวจสอบบริเวณโดยรอบไปพบรอยเลือดตกอยู่บนสะพานสี่จุด
ก็เลยถ่ายภาพตรงจุดนี้ไว้เป็นหลักฐาน
ทีนี้จากการสอบสวนทราบว่าผู้เสียชีวิตก็คือ
นายสุเทพโกมัยอายุ สี่สิบแปด ปี อาศัยอยู่ในซอย สิบ
ชุมชนหน้าสถานีรถไฟนครศรีธรรมราช
ต่อมาค่ะญาติของผู้ตายก็เดินทางมาดูที่จุดเกิดเหตุ
แล้วก็บอกกับผู้สื่อข่าวบอกว่าผู้ตายไม่มีงานทำเป็นหลักเป็นแหล่ง
เพราะว่าเพิ่งพ้นโทษคดียาเสพติดมาได้ไม่นาน
แล้วก็เป็นขาใหญ่ในชุมชนจนได้รับฉายาว่า
น้อยสถานีรถไฟซอยสิบสอง
เราไปพูดคุยกับตำรวจนะคะก็คือพันธุ์ตำรวจโทธีรวุฒิเทพเลื่อน
เป็นรองผู้กำกับสพเมืองนครศรีธรรมราชบอกว่า
จากการสอบสวนทราบว่าก่อนหน้านี้ผู้ตาย
มีเรื่องทะเลาวิวาสกับกลุ่มวัยรุ่นคู่อริ
ย่านชุมชนสถานีรถไฟก็คือในบ้านแถวบ้านเขานั่นแหละ
แล้วก็นัดเจอกันเพื่อเคลียร์ปัญหา
แต่ตกลงกันไม่ได้ค่ะก็เลยถูกวัยรุ่นคู่อริ
สักประมาณ สองถึงสาม คน
รุมกันใช้เหล็กขุดชาร์ปจ้วงแทงหลายครั้ง

แล้วก็นำศพของนายสุเทพมาโยนทิ้งลงในคลอง
ห่างจากจุดก่อเหตุสักประมาณสองกิโลเมตร
หลังจากนั้นคนร้ายก็แยกย้ายหลบหนีไปค่ะ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวเตรียมที่จะสอบปากคำญาติ
ของผู้เสียชีวิตรวมถึงชาวบ้านในจุดเกิดเหตุเพิ่มเติม
เพื่อติดตามจับกลุ่มคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ